เรื่องนี้ไม่พูดถึงไม่ได้เลย

เมนูเปิบพิษดาร
ของพิธีกรสายแอดเวนเจอร์

แต่มันเป็นเมนูที่เราฟังแล้วมันน่ากลัวมันน่า

ชื่อว่าหมูป่าผัดเผ็ด

ประมาณสักสองนาทีค่ะแต่ให้ดูบางช่วงบางตอน

เขี้ยวของเขาน่าจะยาวประมาณสักสองเซนกว่า

แล้วเราสามารถตายได้ไหมครับ อ่าสามารถตาย ใช่ครับ

ผมก็จะขอใส่ใบ กะเพราปิดท้ายเลย อืม

หมูป่าผัด เผ็ด พริกงูเขียว by เชฟโต้ง

คือเอางูมารีดพิษ

ต้องเตือนคุณผู้ชมก่อนอย่าทำตามนะ ถูกต้องค่ะ เพราะว่าจริงๆนะในไอ
ดีเจภูมิลงคลิปนี้ดีเจภูมิก็เขียนแคปชั่นเอาไว้เลยเด็กๆอย่าเอาไปลองทำตามเด็ดขาดนะครับ
พอดีวันนี้เราเดินทางมาหลายร้อยกิโลเพื่อมาเยี่ยมน้องรัก
ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านสัตว์มีพิษระดับต้นของประเทศ
เราก็เลยขอลองเมนูสุดพิษดารนั่นก็คือ
หมูป่าผัดเผ็ดพิษงูเขียวหางไหม้
ย้ำนะอย่าเอาไปทำตามที่บ้านนะครับ
แล้วก็ทิ้งท้ายไว้ว่าเมนูนี้กินได้จริงหรือเปล่า
ติดตามในรายการของดีเจภูมิ
แต่คุณคนเนี่ยนะไปคอมเมนต์เพียบเลยอะเออว่าแบบโอ้ย
ขนลุกไปหมดเลยอย่างพี่ป้องนวัดเนี่ยก็บอกว่าโหดจัด
แล้วก็มีคนถามว่าเอ๊ะเดี๋ยวนะพอให้งูเขียวหางไหม้
มันกัดที่เนื้อหมูป่าแล้วก็พ่นพิษลงไป
แล้วพอเอาไปผัดเผ็ดหมูป่ามันไม่อันตรายเหรอ
ก็มีคนมาให้ข้อมูลเหมือนกันว่าพิษงูเวลาโดนความร้อนพอสุกแล้ว
มันไม่อันตรายโอ้โหแต่หลายคนเห็นแล้วก็บอกว่าเอ๊ะ
ดีเจภูมิเคยมีกรณีเกี่ยวกับอาหารแปลกนี้
หลายรอบแล้วแล้วรอบนี้จะทัวร์ลงอีกหรือเปล่า

ทีมข่าวก็เลยถามไปที่ดีเจภูมิค่ะช่วงสายที่ผ่านมานะ

ยังอยู่ดีหรือเปล่ายังปลอดภัยดีใช่ไหม

เดี๋ยวฟังตอนที่นักข่าวของเราคุยกับดีเจภูมิหน่อยนะคะ
พิษของงูพวกนี้มันเป็นเหมือนโปรตีนครับเมื่อมันถูกความร้อนเนี่ยมันก็จะเรียกว่า
ก็จะหมดประสิทธิภาพทันที แล้วก็อีกอย่างนึงคือปากของคนเราเนี่ยถ้าเกิดมันไม่มีแผลไม่มีอะไรเนี่ย ถึงแม้ว่าเราจะกินพิษในปริมาณที่ เข้มข้น
ก็ไม่ได้ ไม่ได้ผ่าน ความร้อนมาเนี่ยมันก็เรียกว่าแทบจะทำ ทำร้ายร่างกายเราไม่ได้แต่ยังไงก็ตาม

ทดลองอยู่แล้วมันแบบทดลองกับชีวิตเหรอ?

ผมกินไปแล้วยังปกติดีแล้วก็บอกด้วยนะ
พิษงูเวลาโดนความร้อนมันจะกลายเป็นโปรตีนไม่เป็นอันตราย
แต่พูดไปแบบนี้เนี่ยกลัวไงกลัวว่าแบบเด็กหลายคน
บางทีดูคลิปเห็นแล้วก็อยากจะลองดูอยากจะทำตามเนี่ย
ถามดีเจภูมิอีกว่าเนี่ยพอลงคลิปไปแล้วโดนทัวร์ลงหรือเปล่า

มีทั้งติด้วยมีทั้งด่าด้วย
แล้วบางคนก็อยากรู้ก็ขอตามต่อก็มี

เออ ครับเมื่อกี้เขาบอกว่าอะไรนะทดลองแล้วมันเป็นโปรตีนอะไรเหรอ เออ ค่ะ
คือผมก็ไปดูในโซเชียลนะเขาก็มีการแสดงความคิดเห็นแบบนี้นะครับ
บอกว่าพิษงูเนี่ย ถ้ามันไม่กัดเรา
และพิษไม่เข้าสู่กระแสเลือดจะไม่เป็นอันตราย
บอกงี้พิษงูไม่เป็นอันตรายถ้าไม่เข้าสู่กระแสเลือดครับ
คนที่ดื่มได้ก็คือไม่มีบาดแผลในระบบทางเดินอาหาร
ตั้งแต่ปากลงไปถึงกระเพาะอาหารถึงร่างกายนะครับ
เดี๋ยวก็โดนน้ำย่อยย่อยได้เอง
พิษงูมันทำงานได้ก็คือต้องกัดครับ
คือกัดให้เป็นแผลแล้วฉีดพิษงูเข้าไปสู่กระแสเลือด
คุณผู้ชมครับคุณผู้ชมเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านอสรพิษ
หรือว่าเรื่องของงูเรื่องของพิษงูอะไรต่างเนี่ย
บอกต่อกันมาหน่อยนะแต่เราก็ต้องย้ำแหละครับว่า

แต่ว่าทดลองกับชีวิตมันก็น่ากลัวนะฮะ